ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคี

แค่คุณทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความรักทำให้เรามีพลัง
สามารถอดทนตรากตรำสู้งานหนัก
เพียงเพราะว่าอยากให้คนที่เรารักกินอิ่มยิ้มได้
เช่นเดียวกับครอบครัวที่เดินทางมาจากจังหวัดพิจิตรในวันนี้ครับ
ภารกิจหลักในชีวิตของหัวหน้าครอบครัว
ครอบครัวนี้ก็คือการหาเลี้ยงกายและหล่อเลี้ยงหัวใจของทุกคนในบ้าน
เขาเลี้ยงกันแบบไหนไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ป้าเองก็ว่ายน้ำไม่เป็นรู้ว่าต้องเสี่ยงตาย
แต่ป้าจะยอมให้คนที่ป้ารักอดตายไม่ได้
ชื่อนัตการพิมพ์ชนะชื่อเล่นชื่อสำลี
ที่บ้านอยู่ด้วยกันสี่คน
มีลูกชื่อตาดำมีพ่อชื่อนายอ้อน

สมัยก่อนไม่ได้อยู่ที่พิจิตรตาดำเกิดที่สตูน
พอลูกได้สี่ขวบแฟนก็เสียชีวิต

ที่นี่เป็นบ้านของคนรู้จัก เขาให้อยู่
ป้าเป็นพี่สาวของป้าสำลีเมื่อก่อนอยู่กับแฟน
พอขัดคอกันแล้วก็เลยพาพ่อยายมาอยู่กับป้าสำลี
เมื่อห้าปีที่แล้วตอนรถล้มเข่ามันกระแทก
มันก็เลยปวดมาเรื่อยมันคล้ายขามันอ่อนแรงอะ
พอเดินไปนึกจะล้มก็ล้ม
ล้มบ่อยเอายาหม่องทาแล้วก็บวชแล้วก็กินยาพารา

เวลาบอกตาด้ามป้าปวดขามาบีบหน่อยสิ
เขาก็จะมาบีบบางทีเขาก็เหยียบให้
เป็นลูกของแม่สำลีค่ะ
ช่วยป้านวดบีบเหยียบขา
หนูกับป้าสนิทกันมากค่ะ
อยากให้ป้าอยู่ด้วยไปตลอดเลยค่ะ

พ่อเป็นโรคเกาความดัน
พ่อจะเป็นบ้านจะหมุน
ก็ไปไหนไม่ได้เดินเดินไม่คล่อง

ก็มีโรคเมาหัวเวียนหัว

เข้าห้องน้ำก็จะพาเขาเข้า

ต้องมีคนคอยดูแลตลอด
ป้าก็มีโรคบ้านหมุน

เขาบอกคล้ายเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทัน

พ่อลูกแล้วก็พี่สาว

อาชีพเก็บกระชายนี่ทำให้ทุกวัน
เพราะบางวันก็มีรับจ้างบางวันก็ไม่มี

ไปรับจ้างขุดกระชายก็กิโลละห้าบาท

วันนึงก็จะได้ ประมาณสามสิบโล

หักคานแกะดินแกะเอาให้สวยที่สุด

รากมันยังติดอยู่เยอะสิ

เออไม่ปลูกใบลักจะไม่ค่อยเห็น
หนูรู้สึกว่าบ้านเราอบอุ่นมากค่ะ
หนูรักคุณตาครอบครัวทุกคนเลยค่ะ

ต้องตื่นตั้งแต่เช้าตีห้าครึ่ง

ไปในคลองบางทีก็ห้ากิโล
ไปห้ากิโลไม่มีปลาก็ต้องล่นไปอีก
สูงสุดก็คือสักยี่สิบกิโล
เวลาแม่หาปลามาหนูก็ช่วยแกะปลาออกจากข่าย

หามาให้ตลอดมาให้ทำแล้วมาให้ป้าก็ทำ
ทำพอเหลือจะขายป้าก็จะทำปลาร้าใส่กระติกไว้

วันนึงต้องหาให้ได้ ร้อยห้าสิบบาท

เอาข้าวเอาน้ำไปด้วย จะได้ไม่ต้อง แล้วก็รีบๆกลับเด้ออย่าให้มืดอย่าให้ค่ำเป็นห่วง
ที่ที่เราไปแล้วเปี่ยวไม่มีคนเลยบางทีบางทีลงไปในน้ำ
ตะคิวมันกินมือกินขา ก็ต้องรีบขึ้นมาจากคลอง
แล้วก็มาบีบบีบบีบให้ให้มันคายแล้วค่อยลงไปใหม่

ลูกอยู่ทางบ้านพ่ออีกพี่สาวอีก
วันนั้นเขาสั่งปลาเยอะห้าโล
ทีนี้ไปเจอปลาเยอะปลาผุดมากเลย
ลงเลยพอลงปุ๊บน้ำถึงคอแล้ว
เรารู้สึกว่าน้ำมันลึกต้นน้ำไม่ไหว

เราก็เลยต้องตัดสินใจทิ้งไข่

ขายอันหนึ่งสามร้อยเก้าสิบบาทมันแพงมากสำหรับเรา
ถ้าเราไม่ทิ้งก็เหมือนเราทิ้งชีวิตเรา
ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับป้าไก่ก็คงจะไม่มีใครรู้
เราก็คงจะตายไปแล้วตอนนั้น
นึกเป็นห่วงลูกหมาทำอะไรถึงจะใจเบิกบาน
เขาไปไหนติดต่อเขาไม่ได้แล้วเขาไม่มีโทรศัพท์
ใครจะไปทำร้ายเขาไปคนเดียวข้างคลองใช่ไหม
ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยใจก็สั่นตุ๊บตุ๊บ

เป็นห่วงแม่แบบจะเป็นตะคิวในน้ำหรือแม่จะจมน้ำอะไรแบบนี้
คิดว่าแม่จะไม่กลับมา
ทุกคนคือกำลังใจของป้า
คือดวงใจของเรา เราก็ต้องสู้
ความฝันของป้าที่อยากออกรายการเกมต่อชีวิต
เพราะว่าอยากมีบ้านหลังเล็กสักหลังนึง
เพราะบ้านหลังที่อยู่นี่ไม่ใช่บ้านเรา
แล้วก็ถ้าว่ามีเหลือทุนเหลือ
อยากจะไปซื้อแม่หมูสักสองตัวเอามาเลี้ยงจะได้อยู่ที่บ้าน
ความจนมันน่ากลัวป้าก็ต้องสู้

ป้ายินดีถึงป้าจะเป็นอะไรป้าก็ยอม
คุณผู้ชมครับเพราะความจนมันน่ากลัว
ผู้หญิงคนนี้จึงสู้เพื่อให้ทุกคนมีกิน
เราไปพูดคุยกับครอบครัวของแม่สำลี
จากจังหวัดพิจิตรอยู่ในรายการเราแล้วครับ

ว่ายหัดอะไรเหรอแม่ ทุกวันนี้แม่ทำอะไรบ้างอะครับอาชีพ หัดแล้วแต่มันว่ายไม่เป็น ทุกวันนี้ก็ดักข่ายหาปลาขายขุดกระชาย อะไรได้เงินดีกว่ากันหาปลากับกระชายอะ เก็บกระชายเนี่ยแม่ได้เท่าไหร่ หาปลา เก็บกระชายนี้ถ้าเต็มเต็มวันก็ประมาณสามสิบกิโลก็ร้อยห้าสิบบาท อุปสรรคในการขุดกระชายมีไหม อะไรอะครับ มี รกมาก หญ้ามันรกมาก
เจ้าของเขาไม่ถอนเลย ขุดไปบ่นไปไม่ราดน้ำให้กูมั่งเลย ดินก็แข็ง
มันแข็งมากเลยใช่ไหม นี่คืออุปสรรคของคนขุดกระชาย มากนาแรง
แล้วมีไหมเคยโทษฟ้าโทษฝนไหมฝนก็ไม่ตกลงมาเลยเคยมีไหม
ไม่โทษโทษเจ้าของสวน
แม่ เจ้าของสวนเขาดูรายการอยู่ เจ้าของสวนใจดีไหม เจ้าของสวน
ก็ใช้ได้ ใช้ได้ พอบอกเจ้าของสวนดูรายการเจ้าของสวนใช้ได้
ไม่เป็นไรช่วยงานกันช่วยกันเนอะเขาก็ให้งานเราเห็นบอกว่าก่อนขุดกระชายเนี่ย
เช้าเช้าก็ไปจับปลาด้วย ทำไมต้องไปเช้าเลย ไปจับปลา
ปลาปลามันจะออกไหว้ตอนเช้าถ้าเราไปสายปลาจะเข้าป่าเข้าร่ม
ทีนี้ก็จะเหนื่อยเราตอนป่ามาเข้าลมเหนื่อยเรามาก เหนื่อยยังไงฮะ
ถ้าปลามันเข้าร่มอะ เราต้องอะไรนะ เราต้องยิกออกจากป่า
ไล่ออกจากป่า เออ ทีนี้ไม่ใช่แต่ป่าและเข้าป่า
เราต้องเข้าด้วยแล้วทีเนี้ย อ๋อถ้าปลามันเข้าป่าเนี่ย
ไม่ได้เข้าแต่ปลาแล้วเราก็ต้องเข้าไปกับมันแล้ว ต้องเข้าไว้กับมัน
เพราะมันไปอยู่ในป่าเราก็ต้องไปตามเจอ เราต้องเข้าไปแทนมัน
ให้มันออกมาอยู่ข้างนอก ตอนนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่แม่เนี่ยต้องไปตอนเช้ามืด
ใช่ต้องไปเช้ามืดเนี่ยกี่กี่โมงก็ตีห้าครึ่ง
ต้องไปแล้ว ต้องลงน้ำ ถ้าดักค้างคืนไว้ไปดักตอนเย็นดักค้างคืนไว้ไม่ได้
ทำไมอะคะแม่ เหี้ยมันเอาไปกินขาย
ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้มาน่ะแม่ก้มหน้าพูดก็ได้แม่ไม่ต้องมองมาที่ผม
แสดงว่าชุมมาสิ หมดเลยวันนั้นทั้งไข่ทั้งปลาศูนย์เงินอีก ชุมมาก
ปลาไม่เสียดาย ใช่ ปลาไม่เสียดาย เสียดายไข่มาก
จะได้ขายมากกว่าปากแล้วเท่าไหร่ที่แม่ซื้อมา
ปากละสี่ร้อยสามร้อยถึงสี่ร้อยมันเป็นเงินมากสำหรับครอบครัวเราไหม
มาก เป็นเงินมาก แล้วแม่ทำไงอะครับแม่ได้ขายใหม่ไหม
ได้ เซ็นเขา ไปเอามาจากไหนอะ
ไปเซ็นใคร ไปเซ็นร้านค้าบอก เซ็นไข่สักปากนึงสิ
เขาบอกเขาก็จะถามบอกนานไหมล่ะไม่รู้อะ
มีเมื่อไหร่ก็เอามาให้เรื่อยเลย
แล้วให้เขาเมื่อไหร่ให้เขาไปมั่งยัง ให้ไปหมดแล้ว
นานไม่กว่าจะหมดอะ เกือบเดือน

ก็เลยพาพ่อมาอยู่กับน้อง

จากที่ใช้ชีวิตอยู่กันเนี่ย

ก็ หายเหนื่อย

เนี่ยพ่อพี่สาวแล้วก็ลูก

พี่น้องคู่นี้มันสามัคคีกัน

พี่มันมีฟันบน พี่มีฟัน
อะไร ฟันบน

ความสุขป้าหาได้จากที่ไหน?

ไม่มีเรื่องอะไรก็คุยปรึกษากัน

บางทีอยู่ด้วยกันมันต้องมีขัดคอกันบ้าง

จะกินไงฟันไม่มี

อยาก เฮ้ยหาให้หน่อยสิ ไม่ได้นะตอนนี้
ไม่แหมจะให้กินโชว์ออกอากาศเลยอะอยากเห็นจริง ๆฮะ อย่า อย่า
ทำไมอะ เดี๋ยวเราต้องตำให้ โอ้ยชอบครอบครัวนี้ชอบพี่น้องคู่นี้ ป้า ห่วงอะไรน้องคนนี้มากที่สุด ห่วง

กลัวเขาจะไปจมน้ำบ้างอะไรไม่มีใครเห็น

ถ้าน้องกลับมาแล้วก็โล่งใจ
ก็มีกันอยู่เท่านี้เนาะ
มาถึงอีกสองชีวิตที่เหลือมาเอาคุณคุณตาก่อน

สุขเนี่ย แม่เหนื่อยไหม เหนื่อย รักแม่นะ เออแต่ก็ทน
สำลีวันนี้เป้าหมายที่มาเกมต่อชีวิตของเราคืออะไรครับ
อยากได้ทุนไปเลี้ยงหมู เวลาพี่สาวอยู่บ้าน
จะได้มีหมูไว้เลี้ยงเราก็ไปหาปลาหาขุดกระชาย
วันข้างหน้าถ้าเราไม่รอดเราก็ยังมีอาชีพที่เป็นหลัก
ใช่ อยากได้หมูมันบอกอยากได้บ้าน อยากได้บ้านหลังเล็กสักหลัง
เพราะว่าบ้านที่อยู่นี่เป็นบ้านใครอะครับ
เป็นบ้านคนที่รู้จัก เขาให้อาศัยอยู่
ก็เลยอยากได้ทุนไปหาที่อยู่หาที่อยู่
วันนี้ถ้าโชคดีก็ได้หนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านแล้วเราก็หวังเช่นนั้น
วันนี้เราได้รับความรักความอบอุ่นในครอบครัวจริง
อย่างที่บอกเลยครับว่าความสุขมันอยู่ที่ใจแล้วก็อยู่กับคนในครอบครัว
หามันให้เจอเหมือนกับครอบครัวของแม่สำลี
คุณผู้ชมครับคำว่าครอบครัวสะท้อนออกมาจากความรักความห่วงใหญ่ที่บ้านนี้มีให้กัน
อย่างที่ผมรู้สึกได้ความรักทำให้เรามีพลังต่อสู้
แต่การต่อสู้กับชะตาชีวิตนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวแม่สำลี
สามารถพิชิตโจทย์สี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ตัดแต่งกระชายแล้วล้างสำหรับขายจำนวนสามกิโลกรัมภายในเวลาสามนาทีครับ
ภายในเวลาสามนาทีครับทุกคน
ขอบคุณทุกคน